เรื่องของมูเตลูยุคนี้สมัยนี้ไม่มูอยู่ได้ยังไงล่ะคะคุณผู้ชม
ค่ะเพราะอะไรมูแล้วชีวิตมันปังปังปังค่ะอย่างพี่สมจิตจงจอหอบอกเลยนะคะ
ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีของพี่แกจริงปกติเนี่ยนะปีนึงเนี่ยละครสองเรื่องก็ถือว่าหรูแล้ว
จะมาสัมภาษณ์กับน้องนัทนะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยพี่สมจิตบอกว่าเพิ่งจะวางสายเลย
มีผู้จัดติดต่อมาให้เล่นละครอีกหนึ่งเรื่องรวมเป็นหกเรื่อง
ตามภาพที่เห็นไปเปิดรายการใหม่คือกันไปเป็นโค้ช
แล้วก็โทรมาอีกจริง งานเยอะกว่าพระเอกนางเอกนี่นะ
แล้วคือหนึ่งปีละครหกเรื่องรายการอีกสองไม่ธรรมดานะคะ

ก็มูเตรูสุดพลังเหมือนกันนะคุณผู้ชม

พี่สมจิตบอกว่าผมเนี่ยนะเข้าวงการมูเตลูมาแค่ปีเดียวเอง
ผ้ายันขนาดหนึ่งเมตรมาบูชาค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะไปศักยันต์สิบทิศ

ซ้ายก็มีขวาก็มีค่ะคุณผู้ชม

การงานการเงินอุ้ยสำริดผลสมดั่งที่ใจปรารถนา
ทุกประการดิฉันเล่าอาจจะไม่เชื่อ
เดี๋ยวให้พี่สมจิตเล่าเองดีกว่าค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ

พอเรามีแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผู้ใหญ่เมตตา

สามคือเราต้องทุ่มเทเต็มที่กับงานที่เราทำ

จากอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับ
ปีเดียวฮะที่ผมฝากตัวเป็นศิษย์ท่าน

เมื่อสองเรื่องปุ๊บไปมูเพิ่มต่อ
สักยันต์สิบทิศ เนี่ยเหรอ อันนี้เพิ่งสักมาไม่นาน
มาไม่นาน สักสี่ เมื่อไหร่พี่

พอศักดิ์ปุ๊บเนี่ยละครห้าเรื่อง

แล้ว วันนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งเป็นหกเรื่องแล้ว

ก่อนที่จะสัมภาษณ์เนี่ย หรือหรือช่องไทยรัฐเนี่ยยังไม่ได้ไปทำงานด้วย จริงเหรอ
เดี๋ยวหนูแจ้งผู้บริหารให้นะ อยากไปทำงานให้ด้วยครับผม เป็นนักมวย
โทรหาผู้บริหารไทยรัฐทีวีเลยค่ะพี่สมจิตอยากจะร่วมงานด้วย
จะได้เป็นเรื่องที่เจ็ด เออ ก็อาจจะได้นะคุณผู้ชมว่าไปนะเรื่องของมูเตรูไม่เข้าใครออกใครดูสิแป๊บ
ดียวเนี่ยละครต้องหกเรื่องทำได้ไง โอ้ปังมากนะ สองอีกอะ ไหว้แล้วเฮงไหว้แล้วปังก็ว่ากันไปคุณผู้ชมค่ะ